สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
การโยกย้ายราศีของดาวพระเคราะห์ในครั้งนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าหนึ่งปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นค่ะนั่นก็คือการที่ดาวพุธมีการโยกย้ายราศี
ได้ตำแหน่งดีทีเดียวถึงสามตำแหน่งค่ะ ได้แก่ราชาโชค มหาจักร และอุจจาวิราชนะคะ
ซึ่งการที่ดาวพุธมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้ค่ะจะส่งผลยาวตั้งแต่วันที่
ยี่สิบสาม กรกฎาคมไปถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยายนเลยนะคะ
ซึ่งในครั้งนี้ค่ะจะมีเพียงสามราศีเท่านั้นที่ได้รับอนิสงส์ผลดีอย่างเต็มที่
สามราศีที่โชคดีนั้นจะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะราศีแรกที่ดวงชะตาดีหลังจากที่ดาวพุธมีการโยกย้าย
นั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีมากถึงมากที่สุดเลยนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะถือว่าในช่วงที่ดาวพุธมีการโยกย้าราศีนี้นะคะ
ตั้งแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมไปถึงเดือนกันยายนนะคะ
ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการกรอบโกยของชาวราศีกรกฎเลยก็ว่าได้ค่ะ
ในช่วงเวลานี้นะคะจะมีเงินทองไหลมาเทมา
รายได้จะเข้ากระเป๋าของชาวราศีกรกฎอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ทั้งงานหลักงานเสริมงานประจำหรือว่างานไม่ประจำนะคะ
จะให้ผลตอบแทนกับชาวราศีกรกฎแบบดีมากเลยค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎค่ะ
เคยทำบุญมามากชอบช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์ชอบทำบุญตักบาทไหว้พระ
ไม่แน่นะคะในครั้งนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่อยู่นะคะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงชะตาดีมากถึงมากที่สุดเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีเมถุนนะคะที่หมอไก่บอกไปนะคะว่าชาวราศีเมถุนค่ะ
เป็นราศีที่ดวงชะตาดีมากมากเลยนะคะเหตุเพราะว่าดาวพุธที่จะมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้
เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมถุนนั่นเองค่ะการที่ดาวประจำตัวของชาวราศีเมถุนนะคะ
โยกย้ายได้ตำแหน่งดีนะคะควบกันถึงสามตำแหน่งแบบนี้
ก็เลยส่งผลหนุนนำดวงชะตาของชาวราศีเมถุนแบบเต็มที่ค่ะบอกได้เลยนะคะว่าดวงมาฟ้าเปิดแล้วนะคะ
ต่อจากนี้ไปนะคะไม่มีใครสามารถมาขัดขวางความสำเร็จของชาวราศีเมถุนได้อีกต่อไปแล้วนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะไม่ว่าคุณจะทำงานไหนนะคะ
จะทำงานประจำจะทำธุรกิจการค้าการขายบอกเลยนะคะว่าปังแบบทั่วหน้าเลยนะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินแน่นอนนะคะว่าพอการงานดีการเงินก็ย่อมดีตามไปด้วยนะคะ
หลักๆค่ะชาวราศีเมทุนนะคะจะมีโอกาสที่จะได้ลาบจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ
ถ้าคุณยิ่งขยันมากขึ้นเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งมีโอกาสตั้งตัวได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่หมอไก่กำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเป็นราศีที่เหมือนกับได้เกิดใหม่
ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะหลังจากที่ดาวพุธมีการโยกย้าย
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะบอกเลยนะคะว่าดวงชะตาของคุณดีขึ้นมากมากเลยนะคะ
หลังจากที่ดาวพุธมีการโยกย้ายราศีไปดวงของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคนะคะในเรื่องของการดำเนินชีวิต
หรือว่าในเรื่องของการทำงานการค้าขายนะคะที่ผ่านมาอาจจะมีติดติดขัดขัดนะคะ
สิ่งที่หวังอาจจะได้แต่ว่าได้ไม่เต็มที่ค่ะแต่หลังจากที่ดาวพุธมีการโยกย้ายราศีไปแล้ว
ดวงชะตาของชาวราศีเมษก็ดีขึ้นนะคะเรียกว่าพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากๆเลยนะคะ
ต่อจากนี้ไปนะคะถ้าชาวราศีเมษค่ะคิดหวังอยากจะทำอะไร
ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนะคะจะไปสมัครงานเสนองานจะไปหาลูกค้า
ขอให้คุณลงมือทำเต็มที่ค่ะ รับรองว่าคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีต่อใจอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนเคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะหมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งสามราศีค่ะ
หาโอกาสในการไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตร
การถวายสังกทานอาหารแห้งการถวายภัตตาหารเพลหรือว่าการทำบุญด้วยการงดทานเนื้อสัตว์ในวันเกิดนะคะ
เช่นถ้าคุณเกิดในวันอาทิตย์ก็ควรที่จะงดทานเนื้อสัตว์ในวันอาทิตย์นะคะ
เพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญจากการทำบุญด้วยอาหารค่ะก็จะช่วยหนุนนำทำให้ดวงชะตาของคุณที่ดีอยู่แล้ว
ให้ดีให้ปังขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง